ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะค่ะ สวัสดีคุณผัดไทย
สวัสดีค่ะคุณมดดำคุณรถเมย์วันนี้เราใจตรงกันเนอะ นั่นน่ะสิคะ
แต่งตัวเป็นยุคเก้าศูนย์
นี่อะไรอะ ลา ลาลาลูลูเก้าศูนย์เองนี่ยังไม่เก้าศูนย์ เก้าศูนย์มิลเลนเนียม

นี่นี่ก็เก้าศูนย์ไง
หน้าก็เก้าสิบแล้วมั้งเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้โอ้โหเต็มฉันสัมภาษณ์แบบยุคเก้าสิบหมดเลยอะ
แพทพาวเวอร์แพทแคทริยาอิงลิชเชียร์เชียร์เชียร์
เชียร์หล่อนถือว่าเป็นนางเอกยุคเก้าสิบไหมเชียร์ถือว่าเก้า

เก้าศูนย์ เขามิเลเนียมแล้วพี่เชียร์ยี่สิบสอง เหรอ แปดศูนย์ เหมือน

เมื่อวานคุณแม่กล้าคุยกับคุณแคทอิงด้วยเหรอคะ?

ฉันก็ถามว่าเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยทุกครั้งอะ

ทำไมจะต้องหล่อนจะต้องไปเป็นมือที่สามเขาทุกคนเลย

เขาบอกว่าเหมือนแบบว่านางเป็นกลุ่มพูดภาษาอังกฤษ
นางบอกอย่างเงี้ ยแบบว่าเหมือนประมาณว่า ทักกัน กันแล้วแบบ ค่ะ อ่า อืม
ลลี่ก็พูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้นึกออกไหมล่ะ

อันนี้คำถามหรือด่าคะแม่

ก็เริ่มจากคุณแม่ก็จบคุณแม่เลิศต่างๆวงเวียน คุณแม่ก็จบที่
คุณแม่นี่แต่วันนี้น้องนายออกมา
พูดแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีข่าวเรื่องของมือที่สามนะที่น้องนายพูด

ที่น้องนายเขาให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้ววันนี้
เต้วิสรัฐเขาเคยเป็นแฟนกันมาก่อนก่อนที่จะแต่งงาน
ตั้งนานแล้วอะไรอย่างนี้น้องนายก็ออกมาพูดหมดเลย

ตกลงเขาแต่งกันไปกี่ปีนะสาม
ปีแล้วก็คนก็ไปถามพยายามถามนางเรื่องแบบว่า
สินสอดทองมั่นคิดถามอะไรนางก็บอกไม่มี
คือพี่เคลลี่คือย้ายแต่งเข้านึกออกป่ะ

ถ้าสมมุติจริงบ้านนางเป็นเวิ้งเลยอยู่ตรงราชพร้าวเนี่ย

ที่จริงนางนัดกับฉันนะว่านางหายไปไหนไม่รู้
น้องเหรอเออหมายถึงจะไปออกรายการเหรอหรืออะไร
แล้วน้องจีน่ารู้จักคุณแม่ได้ไง?
แม่เราเนี่ย
กลุ่มนางก็มีไอ้ขิงอะไรกลุ่มนางของนางนางก็แบบมีไอ้ขิงไอ้ขาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะล่ะ ถูกไหม
แต่ปรากฏว่านางก็บอกว่า คือบ้านของนางไม่ได้แต่งออกคือนางเป็นลูกสาวที่ห้ามแต่งออก คือผู้ชายต้องแต่งเข้า ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็บอกว่าโอเคล่ะพี่เคลลี่เก็บของออกไปเนี่ยไอ้สินสมลงสมรสที่เขาบอกว่าเฮ้ยน้องนายแบบว่า จะแบ่งกันยังไง
นางบอกไม่มีอะไรจะต้องแบ่งเหลือแต่ห้องฟิตเน็ต
ก็เป็นของพี่เคลลี่ที่เขายังต้องเห็นอยู่
พี่แคลรี่เขาต่อมาคือห้องฟิตเน็ตที่แบบว่ายังไม่ได้พี่เคลลี่ไม่ได้เอาของออกไปอะไรอย่างนี้
แล้วนางก็บอกเป็นเพราะว่าปัญหาระหว่างวัยเพราะอายุเนี่ยห่างกันยี่สิบสองปีนะ
แต่คือทุกวันนี้เขาจบเขาเคลียร์กันยังคุณแม่

คือจะไม่มีเรื่องอะไรแบบว่ามาเดี๋ยวมาแซะเดี๋ยวมีปริเดี๋ยวแตกออกมาอีกไม่มีใช่ไหมคะ ก็ไม่
นางก็บอกว่าคือวันนี้คุณเต้เต้วิสรัฐเต้วิสรัฐเนี่ยนะฮะวันนี้คือเต้วิสรัฐเนี่ย
คือจริงเต้วิสรัตเป็นนักร้องเมื่อก่อนเป็นนักร้องแต่เป็นนักร้องที่แบบว่าพ่อแม่รวยอยู่แล้ว
คือเป็นแบบว่า เมื่อก่อนนี้เรียกได้ว่าเป็นไฮโซอะ ไฮโซที่จริงเต้วิสรัตนี่มีข่าวกับซุปเปอร์สตาร์หลายๆคนนะ เมื่อก่อนเนี้ย บ้านรวยหมดเลย
แต่ปรากฏว่าตอนนี้ก็คือเมื่อก่อนเขาเป็นนักร้องอยู่แกรมมี่นี่แหละ
น้องนายนะครับปรากฏว่าเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเต้วิสรัฐเนี่ยสุขวัฒนสิริเนี่ย

ได้แม่เดี๋ยวฉันแกล้งแอปหน่อยนะ
คือไงต้องเบา
ของสงกรานสักนิดนึงหลายคนก็คงจะอยากรู้ว่าสงกรานนี้สรุปแล้วว่าเราสามารถที่จะแบบทำอะไรได้บ้างอะนะคะ
วันนี้ก็เคาะเรียบร้อยแล้วว่าสงการเราทำอะไรได้บ้างพร้อมกับลดวันกักตัวลงอีก

มีการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สบคชุดใหญ่
ซึ่งหลังจากการประชุมนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เนี่ยนะคะก็มีการกล่าวว่าที่ประชุมมีมติขยายเวลาต่ออายุพรกฉุกเฉินไปจนถึงเดือนพฤษภาคมอีกประมาณสองเดือนนะคะ
ส่วนเทศกาลสงกรานนั้นจัดตามประเพณีทางแบบศาสนาได้
แต่เลยนะคะห้ามสาดน้ำปาร์ตี้โฟมห้าม
แล้วก็ห้ามจัดคอนเสิร์ตด้วยอันนี้ห้ามเลย
จากนี้ยังมีมติลดเวลาการกักตัวเหลือสิบวันหลัก

แล้วก็ทางด้านผู้ว่าสมุทรสาครวันนี้ดีใจมาก
เป็นข่าวที่เราได้ยินแล้วเราก็ดีใจนะ
ทางด้านนายวิรสักวิจิตแสงสี

ที่ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ศิริราชอืม

เออดีมาก ใช่วันนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้รักษาหาย

ซึ่งท่านผู้ว่าได้เดินทางจากรถกอล์ฟ

ลูกสาวแล้วก็แพทย์ช่วยพยุงมา

ท่านผู้ว่าบอกว่าได้ขอบคุณกำลังใจทุกคนที่มอบให้

อาจจะเห็นว่าผมเดินไม่แข็งแรงนัก

รู้สึกตัวแขนขารู้สึกไม่ใช่ของเรา

วันนี้ที่เดินมาแถลงข่าวได้นั้น

ผมอยู่ที่สิริราชแปดสิบสองวันค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่ไม่รู้ตัวเลยสี่สิบสองวัน

คนที่ไม่รู้สึกตัวเลยสี่สิบสองวัน
นั้นสามารถพูดคุยกับทุกคนได้
ผมเองยังแปลกใจว่า

ขอบคุณสิริราชค่ะที่ดูแลอย่างดี
นับเป็นความอนุเคราะห์ของสิริราช
ที่ดูแลคนไข้ที่อาการแย่
แล้วก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ

เมื่อถามถึงเรื่องของการกลับไปทำงานค่ะ

จะพักฟื้นก่อนแต่จะกลับไปทำงาน

แต่จะกลับไปที่สมุทรสาครแน่นอน

หน่อยฮะ โอ้แข็งแรง

ตอนผมรู้สึกตัวด้วยตนเองอะ

เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
ที่เดินมา
แล้วก็มาร่วมกับ

ก็ถือว่าดีกว่าที่
เป็นมาโดยปกติ

เจอท่านใจจังเป็นคนพูดเก่ง

เป็นคนพูดเก่งเป็นคนพูดฉะฉานเลยล่ะ

เป็นคนที่พูดฉะฉานเป็นคนที่ลุยแบบว่าชาวบ้านรักมาก

เขาเป็นคนแบบเหมือนพูดจาแบบ

วันนี้วันนี้เมื่อตอนช่วงเช้าเช้า
สายนิดนึงมีโอกาสได้ขับรถไปสมุทรสาคร

ธันวาก็คือตั้งแต่มกราเลยอะไล่มาเลยเกือบสามใช่
ตีว่าสามแล้วคิดดูคุณหมอจะต้องขนาดไหนเนอะ
ลงไม้ลงมือแบบ ติดแล้วเหรอ ติดแล้วเหรอ

เขาไอ้นี่หรือเปล่าเขาจะคุยกับพี่พี่บอกเขาก่อนไหม
ไม่บอกอะ จะไปบอกทำไมล่ะ เอางั้นเลยเหรอ

สวัสดีเจ๊

เออ อันนี้ สวัสดีครับ

เธอเป็นมือที่สามระหว่างเคลลี่กับน้องนาย

สรุปแล้วคือยังไง ไม่ไม่
มันเรียกเจ๊แต่เด็กแล้วอะ ยังไง มีคนเรียกเจ๊นะ คือกับน้องนายนี่คือเรารู้จักกันมาตั้งสิบ
เคยเป็นแฟนมาก่อนใช่ไหมว่าก่อนแกเป็นแฟนกับยายใช่ไหม
ใช่ครับเคยคบกัน เออนั่นแล้วยังไงต่อ
ก็ตั้งแต่ผมออกอัลบั้มใหม่ๆอะอายุยี่ห้ายี่หกอะ
สมัยรู้จักฉันใหม่ๆอะถูกต้องไหม ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่แล้วน้องก็ยังแบบเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ก็เป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วน้องก็ไปมีครอบครัว
แล้วก็ก็เหมือนกับเราก็ยังมีติดต่อกันบ้างอย่างเงี้ยครับ
ตาม เฟซบุ๊กตามไอจีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วปรากฏว่าอยู่ดีเนี่ยเต้วิสรัฐเป็นคนที่เขาพูดถึงว่าเฮ้ย
ผมงงนะคือผมก็อะไรก็ได้นะแต่ว่าเป็นมือที่สามก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
ใช่ครับก็เลยค่อนข้างตกใจเพราะว่าก็ไม่ค่อยชินกับข่าวข่าวมือที่สามเท่าไหร่
แล้วได้พูดคุยกับน้องนายบ้างยัง
ก็มีครับน้องก็โทรมาตั้งแต่วันแรก ๆ แล้วก็ก่อนแถลงข่าวน้องก็ยังบอกว่าเหมือนกับก็ขอโทษที่ดึงเราเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องนี้

เราก็เลยบอกว่าโอเคก็ไม่ไม่เป็นไรก็ยังไงก็ได้แต่ว่า อยากให้มันเป็นภาพมือที่สามพี่ว่ามันไม่ไม่เกี่ยวอะไรเงี้ยมันไม่เกี่ยวกับเราอะ
อืมก็คือยังพูดก็คุยกับน้องอยู่ปกตินั่นแหละถูกต้องไหม

แล้วพอรู้มาก่อนไหมว่าเขาเลิกกันแล้วเขาขาเตียงหักมาสักระยะหนึ่งเนี่ยพอรู้มาก่อนหน้านี้ไหม
ไม่รู้เลยนะเจ๊แต่ว่าเหมือนกับก่อนหน้านี้สักแป๊บ

นึกออกป่ะเอานักข่าว แองจี้เธอสัมภาษณ์ให้เรียกอะไรเฮียเหรอให้เรียกเฮียได้ไหม
เกียกูตบปากเลยอีเต้ นี่อะแองจี้ถามว่า ดีนะ
ถามได้เหรอคุณแม่ พี่พี่เต้คือหลังจากมีข่าวออกไปเนี่ยค่ะ ได้ อะนักข่าว
มีคนตามไปสัมภาษณ์เยอะไหมคะพี่?
ก็มีนะแต่ว่าผมผม ก็ต้อง ขออนุญาต ขออนุญาตว่ามันไม่ใช่เรื่องของผมอะไม่ยอมให้สัมภาษณ์ใคร
ใช่แล้วก็รู้สึกว่ามันเราไปตอบแทนใครไม่ได้แล้วก็มันเป็นเรื่องของความรักของคนสองคน
แล้วก็เราไม่เกี่ยวจริงเราก็ไม่รู้จะตอบอะไร ก็กลัวกลัวทำเกินหน้าที่อย่างเงี้ย
รู้สึกยังไงหลังจากที่แบบว่ามีชื่อเต้วิสรัตมาคนไปค้นหาเพลงเต้วิสรัตกันใหญ่เลยว่ะ

วันนี้ผมยังพูดกับ พี อาร์ เลยว่าเออข่าวมันออกเยอะกว่าตอนเราออกเพลงอีกเนาะ ค่ะ แล้ว พี่เต้
พี่เต้ค่ะ แล้วก็ในไอจีพี่ที่แคปชั่นว่าแบบให้เชื่อมั่นในตัวผมนี่คือต้องการสื่อความหมายว่าอะไรครับพี่
คือเอ่อเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้ามีเอ่อพิธีกรร่วมกับพี่พี่มดดำเนี่ยโทรหาผม
โทรหาว่าเออเรื่องราวมันเป็นยังไงขอความจริงผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเรื่องราวมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อย
คือหรือว่าคนเข้าใจว่าเราอะ มีมีมีคบหากับน้องจริงๆอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากจะบอกแฟนเพลงหรือคนที่
กำลังดูข่าวอยู่เนี่ยว่าจริงๆให้เชื่อมั่นในตัวผมนะว่าผม คือผมไม่ ไม่มีทางที่จะไปแย่งแฟนใครอะครับ อืม
อืม เหรอ ปกติมันโสดจนถึงวันนี้มันก็ยังโสด ใช่
นั่นแหละ จริงประเด็นคือแกโสดไงอีเต้ คือต้องการมีตัวตนหรือยังพี่
พี่มียัง จริงมันก็จริง ๆ เรื่องเรื่องเรื่องเรื่องเรื่องครอบครัวสำหรับผมมันก็ยากอยู่แล้วนะ
มีข่าวนี้ขึ้นไปนี่น่าจะยากขึ้นไปอีกนะเนี่ย มันเลยวัยแล้วอีเต้เลยไปแล้ว
แต่นางก็หล่อนะ ไม่มันอยู่แต่ในห้องประชุมไงวันหนึ่งอะ
ลองมองเพศเดียวกันไหมคะ อ๋อไม่มีทางถ้าสมมติมามองเพศเดียวกัน
กูเป็นเมียมันไปนานแล้ว โอ้โห จริงๆมันไม่มี นี่สรุปแล้วคือมันมีแฟนแต่ละคนที่ระดับ ตัวล่ะ
ซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นนะเออ นั่นแหละ สัมภาษณ์กันที่ไหนเจ๊
ไทยรัฐเนี่ยแกออกไทยรัฐอยู่แกรู้ตัวไหมเนี่ย ข่าวใส่ไข่นะ นี่คือห้องแต่งตัวเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้คือสตูดิโอเลยอี บ้า นั่นแหละอ้าวข่าวใส่ ไข่นะ
ฝากบอกสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น on air อยู่มันคิดว่ามันไม่รู้ว่า on air อยู่
รถเมย์บอกสิ สวัสดีค่ะพี่เต้ออนแอร์อยู่ค่ะ
รายการสดตอนนี้เลยดูรีลันคืนนี้ได้นะคะในไทยรัฐทีวีนะ ตอนนี้เลยค่ะ
ช่องสามสิบสองค่ะ เอาอย่างนี้ฉันสัญญาเดี๋ยวจบรายการ
ฉันจะหาแฟนให้แกคนหนึ่ง เออ จริง โอ้ ไม่หาตัวเองก่อนไหม นั่งอยู่เนี่ยค่ะ
ฉันจะหาแฟนให้แกคนนึงฉันเริ่มจะ match แล้วฉัน mix and match ได้แล้ว
อยู่นี่แม่ผัดเหรอ ไม่ใช่อู้ตายแล้ว
นี่มันนั่งประชุมอยู่จริงนะอ๋อนางนั่งประชุมอยู่จริงแองจี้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
ได้เรียกว่า ทีนี้มีคนถามว่า คุณแม่มดดำไม่มีเบอร์โทรศัพท์ใครบ้างคะ เอางี้ดีกว่า ตอนแรกจะถามว่าคุณแม่มีเบอร์ใครบ้างเปลี่ยนไปถามว่าคุณแม่ไม่มีเบอร์ใครบ้างดีกว่า ใช่

คุยอะอันนี้พวกรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วไงใช่ไหมล่ะตั้งแต่แบบว่า
บางทีมันดูจงใจไปเนาะแบบคุณไม่มีเบอร์แบบแหล่งข่าวทุกคนที่กำลังเป็นข่าวหมดเลย
เหมือนคุณแม่สร้างขึ้นมาแล้วคุณแม่ก็จบเอง

แล้วคุณแม่ก็มีเบอร์ทุกคนเลย

ไม่ก็รู้จักกันคนที่เป็นข่าวใช่ไหมพงไผ่

แต่แค่แบบตัวฉันเองไม่ค่อยได้ออกไปเจอใครเท่านั้นเอง

เจอทางออนไลน์ได้ จริงทุกวันนี้มันเจอกัน
ออนไลน์คือแบบว่าก็คุยกันอย่างนี้นึกออกป่

มาเต็มเลยแม่หาให้หนูบ้าง

ไม่เอาไม่เอาบอลลูนแก่แล้ว

ทำไมไม่ดึงพี่บอลลูนเข้าไปในกรุ๊ปที่แจ็คเจ๊กอะไรเข้าไปแล้วดูเดินดูเดินไปทุกวันเนาะ เดี๋ยวหาแฟนให้

ชีวิตอยู่แต่ในห้องประชุมก็เป็นอย่างนี้แหละ

ก็คือสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกไปค่ะ

ก็คือทำอะไรที่เป็นลักษณะของแบบว่า

กิจกรรมทางศาสนารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อย่างนี้
แล้วก็เดินทางออกไปที่แบบว่าข้ามจังหวัดได้

ส่งน้ำพระได้กิจกรรมทางศาสนาได้
เราเดินทางข้ามจังหวัดได้

ก็แบบว่าโอ้โห สอเสือใส่เกือกเลยล่ะ

ไปไหนเนี่ยวันนี้คุณกัญชัยเนี่ยคุณกัญชัย

นี่มีคนถามคุณมดดำเป็นซ้อเจ็ดหรือเปล่า

เออแล้วช่องเจ็ดหายไปแล้ว หรือว่า
พี่มดเป็นเจ๊มอยหรือเปล่า ไม่รู้ไม่ค่อย

คนสองวินาทีเขาก็เป็นล้านแล้ว

ไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องคนอื่นอะจริง ต้องให้หนุ่มเขาเลย แองจี้ ตบ ปาก ทำไมอะนี่ พี่สอง คน เป็นคนละแบบกัน คือ คนนึงอะจะเป็นแบบเปิดเผ

นำตัวส่งโรงพยาบาลจากระบบไหลเวียนโลหิตแล้วก็ทางเดินหายใจเนี่ยล้มเหลวนะครับจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาค้นตรวจค้นบ้านของบ้านพักเรียกผู้ร่วมงานทั้งหมดมาสอบปากคำนะครับแล้วที่สำคัญคือการตรวจสารเสพติดเขาก็มีการไปไล่ไลน์มีการแชทไลน์กันทั้งหลายแชทไลน์บอกน้องเขาบอกจริงให้กินขนมจริง
ยาอีไดอาซิแพม คือซึ่งสภาพทั่วไปของร่างกายเนี่ยไม่มีการถูกทำร้ายไม่ถูกร่องรอยอะไรเลยไม่มีการถูกทำร้ายและที่สำคัญไม่มีการร่วมเพศอันนี้ไม่มีเลย
ขณะที่พนักงานสืบสวนนะฮะก็รวมพยานหลักฐานมีบุคคลที่อยู่ใน ปาร์ตี้ทั้งหมดนะฮะ
คนพิสูจน์ทราบตัวบุคคลแล้วยี่สิบสามคน
ที่เหลือเนี่ยก็ต้องอยู่ในระหว่างตรวจสอบว่าอีกสองคนเป็นใครไปที่ไหน
พรบโรคติดต่อ ถูกต้องพรบโรคติดต่อก็จะคล้าย ก็รวมกัน
กับเราอยู่ในพรบฉุกเฉินอยู่ตอนนี้เรามีพรบต้องโดน
แน่นอนแล้วก็ความผิดพรบควบคุมโรคครับ
จากนี้ในบ้านที่เกิดเหตุพบหลักฐานว่ามีการเสพยาเสพติด
เพราะฉะนั้นอีกกรณีหนึ่งไอ้พรบ โรคติดต่อมันเบา
แต่อันนี้อาจจะหนักคือพรบยาเสพติด
พนักงานสอบสวนสนผลโยธินเขาจะดำเนินคดีนะฮะ
ในข้อหาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายเนี่ยสี่คน
แก่เจ้าของบ้านเพื่อนเจ้าของบ้านอีกสามคน
เนื่องจากปรากฏพยานหลักฐานเป็นคนจำหน่ายจ่ายแจกยาเสพติดฮะ
ถ้าพยานหลักฐานถึงบุคคลอื่นก็จะมีการดำเนินคดีเพิ่ม
ว่าไปซื้อที่ไหนไปอะไรเดี๋ยวเขาจะต้องสอบสวนไปอีกนะครับ
ซึ่งอาจจะมีมากกว่านั้นส่วนผลการตรวจของยาเสพติด
ซึ่งวันนี้หลายคนอยากจะรู้ว่าอ้าวสรุปแล้วที่เสียชีวิตเนี่ย
มันเกิดจากอะไร ส่วนผลการตรวจยาเสพติดในร่างกาย
ผู้ที่มาร่วมงานทั้งหมดผลตรวจเนี่ยยังไม่เสร็จตำรวจเขาว่าอย่างนั้น
ถ้าผลออกมาผู้ใดมีสารเสพติดในร่างกาย
ก็ต้องถูกดำเนินคดีในข้อหายาเสพติดครับ
จากการสอบสวนพยานบุคคลพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ย
ที่สำคัญคืองานนี้กล้องวงจรปิดกู้กลับมาได้
ว้าว กล้องวงจรปิดกู้กลับมาได้นะฮะ
ไม่พบว่ามีการบังคับให้ผู้ตายเนี่ยเสพยาเสพติด

รวมทั้งมีพยานหลักฐานว่าใครเนี่ยเป็นคนลบหรือทำลายข้อมูลของกล้องวงจรปิดเนี่ย
จะดำเนินคดีเช่นกันขนาดนี้พนักงานสอบสวนเตรียมออกหมายเรียกทั้งหมดเนี่ย
มารับทราบข้อเก่าหาแล้วนะฮะที่สนผลโยธินต่อไป
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของพระวาวาเนาะ
ดีที่ว่ามีกล้องนะอืมกู้ขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะคะ
สำหรับหลายท่านคงเคยรู้จักเนอะอยากผิวขาวใช่ไหมคะ
โอ้ช่างทำผมฉันค่ะ พี่ก้องเหรอ?
ต้องไปฉีดตลอดหนีไปฉีดตลอดจะได้เงินเงินค่าตัวออกนางไปฉีดตลอด
ใช่เพราะว่าทามันไม่ทันใจแล้วไงต้องฉีดเขาเรียกดิฟต์ทางเส้นนะ
ปรากฏว่าอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าต้องระวังนะคะสำหรับสาวที่มีอยากมีผิวขาว
ก็ทำการฉีดผิวขาวกันเรียกได้ว่ากำลังเป็นที่นิยมนะคะ
แล้วก็ฮิตอย่างมากในกลุ่มวัยรุ่นบางกลุ่มนะคะ
ซึ่งการฉีดผิวขาวในคลิปเนี่ยนะคะบอกเลยว่าฉีดไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ถูกวิธีนะ
เขาบอกแฮชแท็กนะคะเตือนเด็กๆวัยรุ่นที่กำลังรักสวยรักงามกันทุกคนนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าวิธีการดริปยาเนี่ยจะบอกเลยว่าไม่ปลอดเชื้อ
คือไม่ อันนี้อันนี้คือเขาทำกันเอง
เขาทำกันเองไม่ปลอดเชื้อนะคะเป็นวิธีผิดผิดค่ะ
ทำให้เด็กวัยรุ่นเนี่ยนำไปทำตามกันในคลิปแล้วก็มันจะเป็นอันตราย
ซึ่งการผสมยาฉีดยาเนี่ยต้องกระทำโดยแพทย์หรือพยาบาลเท่านั้นนะคะ
แล้วก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือดอันตรายมากนะ
ถ้าติดในกระแสเลือดนี่แป๊บเดียวไปเลยนะคะ
ซึ่งจะทำให้ช็อกเนี่ยเห็นไหมแล้วก็เสียชีวิต
แฮชแท็กค่ะฝากเตือนน้องด้วยนะว่าอย่างนี้
จริงไม่ได้บอกว่าแบบไอ้นี่แบบว่าไปทำไม่ได้
ที่บางคนแต่ต้องไปให้แบบถูกวิธีทำที่โรงพยาบาลทำคลินิกที่แบบถูกกฎหมาย
มันเอาเข้าเส้นนะน้อง มันมีโอกาสติดเชื้อในกระแสเลือดนะ นี่ไงเส้น ตรงๆเลยค่ะ ฉีดนี่ก็
คือไปทั้งล่างเข้าสมอง เมื่อก่อนฉันก็เป็นเมื่อก่อนฉันฉันยัง
นาดไหนรู้ไหม ฉันฝึกให้เลขาฉันไปฉีดโบท็อกเองอะ ถามตั๊กสิ เมื่อก่อนเลขาฉัน อันตรายเนอะ โอ้ย โบท็อกเลยเหรอ
เป็นคนฉีดโบท็อกให้ฉันเองนะ เส้นประสาทที่อยู่ในหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้นะคะเลิกแล้วเลิกแล้ว

มดปัญญาอ่อนเนี่ยไปหาอะไรอย่างนี้นึกออกปะล่ะ

ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว หลังจากนั้นก็เลยเปิดช่องทางใหม่

คุณแม่หนูเห็นคุณแม่ที่คลินิกนึง

หมอเศษสุขุมวิทย์สี่เก้า ใช่แถวบ้าน

คุณเก่าตรงข้ามบ้านคุณนั่นแหละ หมอเดียวกับแม่เปล่าหมอเดียวกับแม่ผัดไทยหรือเปล่า อ๋อของ
หมอหนุ่มรัศภู หมอหนุ่มหมอหนุ่ม เออใช่ไหม ไม่สองคนหมอตองเป็นเพื่อน เคยจะไปทำนี่จะไปทำไอ้รถ รถเซลลูไลท์ เซลลูไลท์

ทำไม อะ ทำไมอะ กลัวไปตายในคลินิก โรคเยอะ คุยไป คุยมา พยาบาลเขา สอบสวนไปสอบสวนมาเขาไม่โทรหา บ้านหนูก็รู้จักกับที่พี่หมอเศษเหมือนกันไป ก็วนเวียนเจอ
เอาล่ะแน่นอนพรุ่งนี้อย่างที่เราบอกว่ามีการชุมนุมกันเกิดขึ้นที่สนามหลวงนะฮะ
วันนี้คือพรุ่งนี้แหละถ้าใครจะต้องผ่านแถวสนามหลวงเข้าไปในตัวเมืองข้างในเนี่ย
พรุ่งนี้ต้องเตรียมกันหน่อยแล้วก็วันนี้กำลังพลในการเตรียมตัวรับม็อบจะเป็นยังไง

ท็อปคันทรี่หัวม้าหอม อะไรหัวม้าเหรอเมื่อหัวม้าถอดออกมาเหรอ
ซิกแพคมาเต็มเลย นะฮะ

มิสทีนท็อปคันทรี่เนี่ยมันจะมีทั้ง shower cream
มันสำหรับบางทีเครื่องสำอางมันจะคนจะคิดว่าสำหรับแต่ผู้ชาย

แล้วทำไมเรายิ้มกุ้มกิ่มอย่างนั้นนะพี่มด

คุยไอจีสตอรี่กับพี่พลอยนะ
คุยกันเรื่องงานออกตามกระชาพาไปมูเนี่ยแหละ

เดี๋ยวทุกคนเลย
มันไม่ใช่ ครีม มันคือ shower gel มัน ชื่อ shower cream สบู่อาบน้ำค่ะคุณแม่ มันคือเจลอาบ น้ำ แม่ เดี๋ยว

รวมทั้งบุคคลที่ใกล้ชิดได้ทยอยเข้านะฮะเดินทางขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า
นายกของเราเนี่ยจะมีอายุครบหกสิบเจ็ดปีแล้วฮะ ในวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม
แล้วก็เขาถามว่านายกปีนี้นายกให้อะไร นายกเขามอบหลวงปู่ทวดวาระร้อยแปดปี
อาจารย์ทิมเนี่ยนะฮะแล้วก็เครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยให้เป็นที่ระลึกสำหรับคนที่เข้ามาอวยพรวันเกิด
ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นนักการเมืองเขาจะเปิดบ้านถูกต้องไหมแต่นายกบอกเขาไม่เปิดบ้าน
เขาไม่มีการเปิดบ้านอยู่แล้วตั้งแต่เขาเป็นนายกมาเขาก็ไม่ค่อยเปิดบ้านอยู่แล้วนะฮะ
เขาบอกในงานวันคล้ายวันเกิดของพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะทำบุญเป็นการส่วนตัว
เงียบกับครอบครัวเขาเนี่ยโดยจะไม่เปิดบ้านให้บุคคลต่างเข้าอวยพร
เป็นอย่างทางการแต่อย่างใดเขาบอกเมื่อก่อนเขายังเปิดอยู่ใช่ไหมแองจี้
เมื่อก่อนเขาเคยเปิดแต่หลังเนี่ยเขาไม่เปิดแล้วนะครับ
ไปแล้วเนี่ยนะครับจากนั้นนายกเขาได้เป็นประธาน
การประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด

อย่างที่เราบอกกันบชน.
จัดกำลังรับมือนะฮะ

พรุ่งนี้เนี่ยแน่นอนว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย

เรารู้อยู่แล้วว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเขาจะประกาศผ่านโซเชียลต่าง

วันเสาร์ที่ยี่สิบมีนาคมช่วงหกโมงเย็นถึงสามทุ่ม

ทางกองกำลังตำรวจอะไรเตรียมตัวถึงไหนแล้ว
เพราะยังไม่มีใครประเมินสถานการณ์ได้ว่า
ทุกวันนี้ม็อบจะมามากแค่ไหน

เขานัดทางช่องทางออนไลน์ทั้งหมด

กล่าวว่าบชนได้มีการเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ

รองรับสถานการณ์จำนวนยี่สิบสองกองร้อยฮะ
จากการข่าวเนี่ยยังไม่พบความรุนแรงแต่อย่างใด
หากการชุมนุมไม่กระทบสถานที่สำคัญ

มีทั้งสารหลักเมืองมีทั้งศาลมีทั้งวัดพระแก้ว
พระบรมมหาราชวังมีหลายที่
ถ้าไม่กระทบสถานที่สำคัญ

ห้ามชุมนุมตามประกาศพรกรฉุกเฉินทั้งนี้
สนามหลวงเนี่ยเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกรทมหรือกรุงเทพมหานคร
แล้วก็พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ตามประกาศห้ามชุมนุม

จะมีการเข้าสอบของนักเรียนหลายพื้นที่
เจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลให้เกิดความสงบเรียบร้อยให้มากที่สุดนะ

สนามหลวงนี่รู้สึกจะเป็นสอนอชนะสงครามด้วย

ทุกวันนี้ม็อบเมื่อก่อนเราจะรู้ว่าเขามีการตั้งม็อบกันอะไรอย่างนี้
ทุกวันนี้มันจะผ่านออนไลน์จะผ่านทวิตเต

ไม่มีใครประเมินได้บางครั้งก็มีคนมาเยอะ
จะเยอะก็เยอะเลยบทจะไม่มีก็ไม่มีเลยมาเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าสถานการณ์พรุ่งนี้เป็นยังไงนะฮะ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งกรณีของน้องปอนนะคะ
ที่เสียชีวิตในค่ายลูกเสือ
ก็ตอนนี้เนี่ยนะคะมันจะมีเหตุการณ์คือ
เขามีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงขึ้นมา
ขณะที่ครูผู้ดูแลแล้วก็ควบคุมฐาน
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้บังคับเด็กลงไปในน้ำ
แล้วก็คาดว่าน่าจะจมน้ำหลังจากที่เสร็จกิจกรรม
เพราะว่าลงไปล้างตัวแต่ทางด้านคุณแม่เขาเนี่ย
คุณแม่เขาพูดชัดเจนว่าคุณแม่เขาไม่เชื่อว่า

ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีแรงรายงานถึงบรรยากาศบ้านของน้องปอนนะคะ
ซึ่งญาติญาติก็ไปตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่

แล้วก็เขาก็มีการชะปนกิจศพในวันนี้ช่วงบ่ายนะคะ

โดยเฉพาะคุณแม่นางบัวรื่นศรีทาอายุสี่สิบแปดปีนะคะ

นางบัวรื่นก็เลยบอกว่าขณะนี้เนี่ยนะคะ
ตนแล้วก็ญาติเขาก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีว่าน้องปอนเนี่ย
เข้าไปค่ายลูกเสือที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น
แล้วลงไปล้างตัวในหนองน้ำ
แล้วก็ไปจมน้ำเสียชีวิตตามที่ครูได้บอกมา
ซึ่งเชื่อว่าน้องปอนั้นจมน้ำเสียชีวิตเนี่ย
ขณะที่เข้ากิจกรรมฐานหนีสงครามหลบระเบิดเลย
เพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโต
ลูกชายเขาไม่เคยลงไปในหนองน้ำสาธารณะแห่งนี้คนเดียว

เนื่องจากว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็นแล้วก็เป็นคนกลัวน้ำ
แม่ยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าทำไมทางโรงเรียนและคณะครูเนี่ย
จึงต้องให้เด็กลงไปในน้ำที่มีความลึกแล้วก็เสี่ยงขนาดนี้

จัดอุปกรณ์เสื้อชูชีพหรือว่าห่วงยางเอาไว้คอยช่วยเหลือเลย
รวมทั้งน้องปอนเนี่ยซึ่งเป็นเด็กนักเรียนที่อยู่ในความรับผิดชอบ
หายตัวไปแต่กลับไม่มีความกระตือรือร้นในการออกตามหาเลยด้วย
ทางด้านในเอกนามสมมุตินะคะเพื่อนสนิทของน้องปอนเนี่ย
แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนเขาบอกกับผู้สื่อข่าวว่า
ทุกคนต่างก็รู้ว่าปอนเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น
ก่อนทำกิจกรรมปอนมีท่าทีเป็นกังวลมาก
เนื่องจากว่าต้องลงไปทำกิจกรรมในน้ำ
ได้ร้องบอกตนแล้วก็เพื่อนว่าคอยดูแลเขาด้วย
เพราะว่าเขากลัวน้ำแล้วก็ว่ายน้ำไม่เป็น
ในเอกเนี่ยนะคะเขาก็บอกต่อบอกว่าในการเข้าฐานหนีสงครามหลบระเบิดเนี่ย
มีลูกเสือกลุ่มละแปดถึงสิบคนก็จะลงไปแช่ตัวอยู่ในน้ำ
เพื่อดำน้ำมุดน้ำหลบหนีก้อนดินโครนที่ครูโยนลงมา
เหมือนเป็นระเบิดอะเนอะซึ่งตนก็อยู่คนละกลุ่มกับปอน
โดยกลุ่มของตนลงไปทำกิจกรรมก่อน
ซึ่งปอนก็ร้องบอกตนและเพื่อนให้ดูแลเขาด้วย
เพราะว่าเขากลัวน้ำแล้วก็ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ย
ตนก็ไม่มีเวลาจับตาดูปอนตลอดเวลาเนื่องจากว่าครูฝึกเนี่ยให้ตนเข้ากิจกรรมฐานต่อไปละ
ไม่รู้ว่าปอนหายไปไหนหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ด้วย
แล้วก็จำนวนนักเรียนซึ่งทางครูยังมีการนั่งในลักษณะสังสรรค์กันริมสะน้ำอีกด้วย
สำหรับเรื่องของคดีการเสียชีวิตเนี่ยล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภห้วยเม็ก
ยังไม่ได้เรียกใครมาสอบปากคำเนื่องจากว่าผู้เกี่ยวข้องเนี่ยยังไปช่วยงานศพอยู่
ว่าหลังจากทำพิธีชาปนกิจในวันนี้แล้วเนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนก็จะเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบปากคำต่อไป
ปรากฏว่าวันนี้คือเอาจริงมันก็เกิดความวุ่นวายกันเล็กน้อยนั่นแหละนะครับ
หลังจากที่มีรายงานว่าญาติญาติของน้องเนี่ยเขาก็ยังมีความโกรธแค้นอยู่
เชื่อไหมว่าในงานศพวันนี้งานเผาถูกต้องไหมฮะก็ได้ตะโกนโหไล่คณะครูของโรงเรียนแล้วก็ผู้อำนวยการที่ไปร่วมงานสวดอภิษฐรรมคือ
เขาไม่กล้ามาที่งานเผาศพเพราะว่าลดความขัดแย้งไม่ใช่เขาไม่กล้านะแต่พอ ลดความขัดแย้งเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่อง
แต่เมื่อวานเนี้ยคุณครูผู้อำนวยการเข้าไปงานสวดสวดอภิษฐรรมอยู่โดยก่อนหน้าพิธีชาปนกิจวันนี้บรรดาเพื่อนนักเรียนแล้วก็เพื่อนในหมู่บ้านของน้องปอนเนี่ย
เขาก็นำกีต้ามาอันนี้เป็นภาพที่แบบว่าประทับใจพอสมควรนำกีต้ามาร่วมร้องเพลงฉันจะมีเธออยู่บริเวณหน้าเมนฮะ
เพื่อร่วมกันส่งวิญญาณน้องปอนให้ขึ้นสวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยหลายคนก็ร้องไห้เด็กๆหลายคนก็นึกออกไหมต่างจังหวัด
คณะครูของโรงเรียนเนี่ยเขาไม่กล้ามาร่วมงานหรอกวันนี้เพราะว่าลดความขัดแย้งแต่ก็ไปสวดศพก่อน
ขณะเดียวกันหลังจากเสร็จงานชาปนกิจเนี่ย

ครูที่เกี่ยวข้องจะต้องมาให้ปากคำทั้งหมดเลยน้อง

พนักงานสอบสวนก็จะต้องสอบปากคำ

ในวันที่ยี่สิบสองมีนาคมแล้วก็จะสรุปว่า
เป็นอะไรว่าอุบัติเหตุหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ

เขาได้กำชับว่าให้ดูแลอย่างใกล้ชิดและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเลยนะฮะ
นี่ขนาดน้ำแห้งนะปีนี้น้ำแรง
แต่ครูเขาไม่ถามก่อนเหรอว่าใครไหว้เป็นไม่เป็น
อันนี้คือความประมาท อันนี้แหละคือความประมาท น่าจะแยกถามก่อน เนาะลูกใครใครเขาก็เนาะเขาก็รักของเขา
มาอีกข่าวหนึ่งนี่ก็ลูกเหมือนกันนะคะ
ในประเทศบราซิลนะคะหลังจากที่นางสาวนะคะ
วัย ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะกำลังท้องตั้งครรภ์แปดเดือนนะคะ
พบว่าเสียชีวิตในบ้านพักในเมืองมาคาเอรัฐริโอเดอเจเนโรนะคะ
ในสภาพท้องเขาเนี่ยถูกผ่านะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็ทารกในคันหายไปค่ะ เอาเด็กไป เอาเด็กไปใช่ไหม
เมื่อวันพุธที่สิบเจ็ดมีนาที่ผ่านมานะคะ
ก็ตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยได้
หญิงสาวเสียชีวิตเนี่ยนะคะอยู่ในห้องน้ำค่ะ
แล้วก็ปิดล็อกจากด้านในนะส่งผลให้ต้องพังประตูเข้าไปเลยนะคะ
ก่อนที่จะช็อกหนักกับสภาพที่เห็นตรงหน้า
สำหรับผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับเนี่ยก็เป็นหญิงวัย ยี่สิบสอง ปีนะคะ
เดินทางมาที่แผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลในละแวกใกล้เคียงนะคะ
พร้อมอุ้มศพทารกมาด้วยโดยผู้หญิงสาวรายนี้บอกว่า
คลอดลูกเองที่บ้านนะแล้วก็ประสบเหตุค่ะตกบันไดนะ
น้องเป็นอะไรเนี่ยเลยรีบพาลูกมาที่โรงพยาบาล
แพทย์ก็เลยรีบตรวจร่างกายแต่กลับพบว่าหญิงสาวเนี่ย
ไม่มีร่องรอยของการคลอดลูกแต่อย่างใดนะคะ
รวมถึงไม่ได้ตั้งครรภ์ตามที่กล่าวอ้างก็เลยแจ้งตำรวจนะ
ซึ่งต่อมาเนี่ยนะคะก็นำกำลังเข้าตรวจสอบ
ก็เจอมีดซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าถือนะคะ
จาก สอบปากคำไปแล้วเบื้องต้นเนี่ยพบว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ย
แกล้งทำเป็นท้องในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา
แล้วก็มีคนเห็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะคะ
ที่บริษัทของเหยื่อหนึ่งวันก่อนเกิดเหตุด้วย
ก็คือไปที่บริษัทของน้องคนที่ท้องเนี่ยนะฮะ
แต่ก็ไม่ไม่ได้ระบุว่าทั้งคู่เนี่ยรู้จักหรือสนิทสนมกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ส่วนญาติของนางสาวมาตินระบุว่า
ผู้ต้องสงสัยเนี่ยเคยพูดว่าจะทำทุกอย่างนะคะ
เพื่อมีลูกให้ได้แต่ก็ไม่มีนะคะ
ใครจะคาดคิดว่าหญิงสาวเนี่ยจะก่อการอาชญากรรมที่โหดร้ายเช่นนี้
ด้านตำรวจนะคะก็รอผลชนสูตรพลิกศพนะคะ
ของทั้งคู่นะคะทั้งแม่แล้วก็ทารกเนี่ย
เพื่อจะชี้ชัดสาเหตุการตาย
แต่ก็ยังไม่มีรายงานนะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้ตั้งยังไม่ได้ตั้งเหมือนกับตั้งข้อหาให้ผู้หญิง
คนที่ที่เขาถูกสงสัยผู้ต้องสงสัยคนนี้
เราเข้าไปห้องน้ำได้ไงเนอะ บุกเข้าไปอย่างเงี้ย

ไม่คือคือเขาแกล้งท้องเขาอยากมีลูก
แบบว่าเอาข้อนี้ไปเป็นอ้างแต่ไปเอาเด็ก ไปเอาเด็กคนอื่น
ไปเอาของน้องน้องอะไรนะเมลล่าพาเมลล่า

ใช่ที่บราซิลนะคะ

แต่งตัวเต็มลายเสือก็มาคนกรี๊ดแตกเลยนะคนกรี๊ดแตก

แต่งตัวรุนแรงมาก ไหน เมียรัก วันนั้นใส่เสื้อลายเสือว่ะ เดี๋ยวกลับมาฟังช่วงหน้าคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งค่ะ
สิบ พี เอ สี่ บวก มาแล้วค่ะเรากำลังนั่งดูกันนะ
เมื่อวานดูแต่ละคนเขาต้องดูเนี่ยฉันชอบอ่านเครื่องรีโมททุกวันอะ
เมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วว่าน้องนายทั้งหมดเนี่ย
เกี่ยวกับน้องนายเขาก็วันนี้เขาให้สัมภาษณ์ที่ช่องเจ็ดนะฮะ

หลังจากที่เลิกกันแล้วว่าจะติดต่อคุณเคลลี่บ้างหรือเปล่า
หรืออะไรบ้างหรือเปล่าเขาบอกวันที่เข้ามาเก็บเสื้อผ้าออกไปเนี่ย
น้องนายรู้สึกยังไงนางก็บอกว่านางถ่ายละครอยู่พอดี
ก็ไม่ได้อยู่บ้านใจหายเหมือนกันพอกลับมาคือไม่มีของเขาอยู่แล้ว
ก็รู้สึกวิวขาอ่อนคนเคยอยู่ด้วยกัน
คนก็ถามว่าปัญหาหลักระหว่างน้องนายกับเคลลี่เนี่ยคืออะไร
เขาบอกจริงแล้วเป็นช่องว่างระหว่างวัยยี่สิบสองปีนะ
อายุก็มีส่วนด้วยนะคะในเรื่องของความคิดทัศนคติการใช้ชีวิตของเราเนี่ย
คือเราโตมาต่างครอบครัวแล้ววันหนึ่งเรามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ทำให้เราได้เรียนรู้กันค่ะ สภาพจิตใจตอนนี้ล่ะน้องนายเป็นยังไง
ก็เสียใจอยู่แต่ว่าโอเคขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วค่ะ
ก็ต้องบอกว่านายโชคดีที่มีครอบครัวที่ดีมีผู้ใหญ่เข้าใจ
มีเพื่อนที่คอยเคียงข้างกันทำให้เรารู้สึกโอเคขึ้นมาระดับหนึ่งค่ะ
เรื่องมือที่สามล่ะอยากจะอธิบายอะไรเพิ่มเติมไหม
เรื่องมือที่สามทั้งนายแล้วก็พี่เคลลี่ไม่มีแน่นอน
ในเรื่องที่เข้าไปกดไลค์พี่เต้เมื่อกี้เต้ก็อธิบายหมดแล้วนะครับ
แล้วก็เห็นข่าวเคลลี่กับแคทริยาไหม นายเห็นข่าวแล้วค่ะ
เขาถ่ายละครด้วยกันแล้วก็สนิทกันส่วนตัวเรามีความรู้สึกอย่างนั้นกันอย่างนี้นะคะ
หนูก็เชื่อตามที่พี่เขาบอกครั้งแรกคือเขาถ่ายละครด้วยกันแล้วเขาก็สนิทกันค่ะ
ในขณะเดียวกันเมื่อวานแคทเขาก็บอกออกมาแล้วว่าอย่างที่บอกว่านางนอนไม่หลับ
ทุกคนนักข่าวโทรหานางหมดเลยนะฮะว่านางเป็นมือที่สามเขาบอกว่าเขารู้เรื่องนี้มาสี่เดือนแล้ว
ล่ะว่าเคลลี่เนี่ยเวลามากองถ่ายเนี่ยค่อนข้างจะเศร้า จะเศร้าพอสมควร
นะแล้วก็ฐานะลูกผู้หญิงถ้าเป็นแบบนี้ก็รู้สึกไงก็ปรึกษาเขาบอกว่านางบอกหลายคู่แล้ว
หลายคู่เวลาเลิกกันปุ๊บก็จะต้องมีแคทริยาอิงลิสอยู่ด้วยเพราะนางไปขับมอเตอร์ไซค์กับเขาหรือเปล่าเกี่ยวไหม
แองจี้เนอะเนอะ มีเสียงสัมภาษณ์พี่แคทฟังซะหน่อยไหมอะ
ไปฟังหน่อย ฟังเสียงพี่แคทหน่อย
หุ่นยังดีอยู่ นี้เลยเสียมาก จริง แต่ในวงการเกาหลีก็

กันอะ มีรักมีเลิก ปกติเหมือนกัน จริง เข้าไม่ได้ เหมือนคบกันมาแล้วอาจจะแบบมันไม่ลงรอยไม่อะไรยังไงอย่างเงี้ย

ไม่ค่อยอดทนแล้วเนาะหมายว่า ต่างคนแล้วก็ทำงานเลี้ยงดูตัวเองได้อะ ไม่ไม่โอเคก็แยกย้ายกันไป ทน ไม่เหมือนสมัยก่อน เลยมี คำถาม ใช่ สมัยก่อนเนาะอยู่กัน ยาว รุ่น แม่รุ่นอะไรอย่างเงี้ยเออเรา เราเรา เห็นทำไมเขาอยู่กันมาได้ตั้งนานยี่สิบสามสิบปี ห้าสิบปีหกสิบ ปีรุ่นปู่รุ่นย่า เราอะ ก็มี อยู่กับ บางทีเขาก็ต้องปรับจูนกัน
ก็อาจจะใช้ คนอาจจะมีคนข้างๆหรือพ่อ มันต้องปรับอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
แม่เป็นตัวประสานให้ ไม่แต่เดี๋ยวนี้คนแต่งงานกันเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมเขาทำฉันถามเป็นเพื่อน
รู้ป่ะแต่งปุ๊บคือห้องนอนอะแยกหมดเลยนะ ก็คือแต่แบบเป็นห้องที่แบบ connect กันอย่างเงี้ยถ้าสมมติเพราะอะไรเขาบอกว่าอ๋อ แยกกันอยู่ตั้งแต่แรก
กันตลอดเวลามันคงไม่ได้ ใช่เพราะว่าปกติเราไม่เคยอยู่ด้วยกันวันหนึ่งมันต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมง ฉันเห็นเพื่อนฉันทุกคนแบบอ้าวทำไมแต่งงานกันแล้วต้องแยกห้อง แม้เสาเรือนมันยังต้องวางห่างๆกันเลย ถูกป่ะเขาบอกว่าแยกห้องกันอยู่อะกลับดีกว่า
สมัยก่อนอยู่กันยาวจริงลูกสาวบอกว่ามีคนไข้
ที่มีอายุแล้วมานอนคือกินเหล้า
เยอะอะมานอนป่วยก็ภรรยาคุณยายอะก็ยังต้องมาเฝ้าแต่ไม่ได้
บอกว่าไม่ว่าจะเป็นทำหลายรายการเนาะไม่ว่าจะเป็นข่าวใส่ไข่โหนกระ
นี่ ปากชมพู ชมพูมากเลยปากชมพู ใช่เหรอ นี่

พี่มดดำแต่งตัวไม่สู้พี่หนุ่มเลย วันนี้ เนี่ยไม่ได้เลยนะเนี่ย เออ หนุ่มแต่งตัวเยอะกว่าอีกอะ

กติพี่มดต้องเป็นลายเสือแทนพี่หนุ่ม
ใช่ฉันให้นางฉันใส่สีดำเรียบเลย
ปกติถ้ารายการแบบวันนี้ใส่เรียบเลยอะ

อ๋อนั่นสร้อยของคุณย่า

อันนี้ติดตามได้อาทิตย์นี้เลยนี่ถูกไหมอาทิตย์นี้นะ
ตอนแรกเขาคิดทุกคนวางแผนไว้แล้วพี่มดต้องแต่งตัวมาเต็มแน่
ใส่สูตรชุดดำเท่านั้นทุกคนแต่งตัวเวอร์
ทุกคนเต็มกว่าพี่มดเยอะ ทุกคนเต็มหมดเลย

เขาจะโชว์แบบว่าเรียบหรูอย่างนี้เหรอมดดำ
นี่ใครที่ยังไม่เคยเห็นอีกมุมหนึ่งของพี่มดดำ

เป็นมุมน่ารักของคุณหนูมดดำนิดนึงนะ
เคลียร์กันเลยว่าคนที่แบบว่ามีได้เสียกันหรือเปล่า

หนุ่มกับอีแองจี้นี่คิดคอนเทนต์อะไรอุบาท
จริง แล้วเธอแพ้หนุ่มไหมล่ะ

แต่แบบฉันเพิ่งเห็นแบบว่า ไม่ใช่ต้องดู ต้องดูนะ
ชมพู่นั่งอ้าปากค้างอย่างนี้
แล้วแบบแอปกับชมพู่ใครใครใครใคร
ถามใครใครอ้าวเธอเป็นพิธีกรหรือฉันเป็นพิธีกรสรุปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกลับมากันฮะกับข่าวใส่ไข่พักกันสักครู่ฮะ

นี่นี่นี่ มาแล้วนี่นะฮะเบิร์ดธงชัย คนตามกระหน่ำ
ปกติพี่เบิร์ดเขาจะไม่ค่อยกล้าเล่นอะไรออนไลน์เท่าไหร่นี่

เรากลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์นะฮะ

สวัสดีค่ะ